สามคนได้ในรายการ กวนกีฬา จะเป็นรายการกีฬาที่แบบมันสนุกกวนแล้วก็ป่วนด้วย ไปทุกที่ทุกกีฬาแน่นอนครับ
ขอฝากรายการกวนกีฬาแล้วก็พวกเราสามคนพี่เดี่ยวพี่หอยแล้วก็พิชชี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะคะ